แต่ว่าเคราะห์ดีไม่สำเร็จไม่ได้เงินไปแม้แต่บาทเดียวนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วแล้วก็พอเปิดดูเนี่ย
ว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่เก็บขยะในพื้นที่ออกตระเวนช่วงกลางคืน
นี่นะคะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับพฤติกรรมของคนร้ายได้อย่างชัดเจน
ในปั๊มน้ำมันปตทก่อนที่จะใช้แก๊สเชื่อมเหล็ก
ตัดตู้เซฟนิรภัยที่อยู่ด้านในแล้วก็หวังที่จะเอาเงินไป
แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะคาดว่าก็แก๊สอาจจะหมดก่อน
เกรงว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นอาจจะพบเห็น
ก็เลยหลบหนีไปโดยมีการทิ้งอุปกรณ์ไว้ก็มีทั้งครีมแล้วก็ไฟฉาย
ขณะที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองสกลนครนะคะบอกว่า
จากภาพจะเห็นได้ว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ขี่รถจักรยานยนต์
มาจากสี่แยกตะวันแดงแล้วก็นำไปจอดอยู่บริเวณ
หน้าสำนักงานกรกตจังหวัดสกลนครแต่ภาพวงจรปิด
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตว่ามันเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
ค่อนข้างไกลจากจุดเกิดเหตุทำให้ไม่เห็นรายละเอียด
ลักษณะของคนร้ายในขณะที่ลงมือก่อเหตุ
เนื่องจากเป็นจุดอับของมุมกล้องที่มีต้นไม้บัง
แล้วก็ค่อนข้างมืดด้วยจากนั้นก็เป็นภาพของคนร้าย
พยายามที่จะหลบหนีไปออกจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ขี่รถย้อนกลับไปทางสี่แยกตะวันแดง
ก่อนที่จะหายไปจากจอภาพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณ หนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาที
ถึงสามนาฬิกาสิบนาทีของคืนที่ผ่านมา
ซึ่งเมื่อดูจากลักษณะแล้วก็พฤติกรรมของคนร้ายแล้ว
คล้ายกับคนเก็บของเก่าที่มักจะออกตระเวน
ตามถังขยะในช่วงเวลากลางคืน
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางต่างที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีไป
เพื่อจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ให้ได้ค่ะ
ด้านนายธีรวุฒิดวงมนทาผู้จัดการสาขาอาวุโสธนาคารกรุงไทย
สาขาสกลนครบอกว่าจากการตรวจสอบ
เสียหายของตู้เซฟแล้วก็แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ด้านใน
โดยกล่องบรรจุธนบัตรภายในได้รับความเสียหายจากความร้อนบางส่วน
แต่ธนบัตรที่อยู่ภายในทั้งหมดเกือบ สอง ล้านบาทยังอยู่ครบ
ก็จะเร่งซ่อมแซมในส่วนที่เสียหายเพื่อให้บริการกับลูกค้าต่อไปค่ะ